เรื่องของเชื้อไวรัสซิกาเราก็ต้องช่วยกันนะคะ
โดยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำด้วยนะคะ
ยุงทุกประเภทกำจัดไปให้หมด
แต่ว่าต้องมีสัตว์อีกหลายประเภท
ต้องช่วยกันขยายพันธุ์อย่างสัตว์น้ำทะเลนะคะ
ได้เดินหน้าจัดกิจกรรมร่วมกับกลุ่มประมงจังหวัดระยองขึ้นมานะคะ
เป็นการสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศทางธรรมชาติ
โดยการสร้างแหล่งอาศัยรวมไปถึงการเพิ่มการขยายพันธุ

นายสุพัฒนพงศ์พันธ์มีชาวประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
กล่าวนะคะว่าทรัพยากรทางทะเลในพื้นที่จังหวัดระยอง
มีความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศค่ะ
ดังนั้นโครงการเฉลิมพระเกียรติสายใหญ่สังเผือก
สร้างแหล่งอาศัยสัตว์น้ำชายฝั่งทะเลระยอง
จะเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันค่ะ
ที่จะสร้างแหล่งขยายพันธุ์สัตว์น้ำในท้องทะเลให้เพิ่มขึ้น

โดยตัวแทนกลุ่มประมงนะคะก็ยอมรับ
บอกว่าโครงการดังกล่าวนั้นเป็นการรักษาอาชีพที่สืบทอดกันมาค่ะ
การต่อยอดสังเชือกใช้เรียนแบบย่าเทียม
จึงถือเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญของนโยบายประชารัฐ
ที่จะมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรทางทะเลในจังหวัดระยอง
สร้างรายได้ให้กลุ่มประมงไปพร้อมกับการสืบสานวิถีประมงพื้นบ้านให้คงอยู่ด้วย
และจังหวัดระยองรวมถึงสามสิบกลุ่มประมงชายฝั่งค่ะ
เพื่อนำนวัตกรรมพลาสติกคุณภาพสูง
ผนวกกับการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาผลิตซังเชือก
สร้างแหล่งอาศัยเพื่อขยายพันธุ์สัตว์น้ำในทะเลด้วย
นักเรียนและประชาชนในพื้นที่จังหวัดระยอง
เพื่อเพิ่มความสมดุลทางระบบนิเวศชายฝั่งทะเลค่ะ